คำว่าประมาทเนี่ยรวมหลายอย่างนะ
ถ้าคุณขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ถือว่าประมาท
ขับรถไม่เคารพกฎจราจร

จริงมีกันหลายที่เลยนะคุณผู้ชมที่ขับร้อนย้อนสอน
แล้วมันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไงค่ะ

คุณผู้ชมดูภาพนี้บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจน

อยู่ที่ บริเวณหน้าร้านวีพีนาฬิกา
ถนนจรรยานนท์หมู่ที่หนึ่งตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ได้ชัดเจนเลยค่ะ
ขณะที่รถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีน้ำเงิน
ทะเบียนป้ายแดงขอไข่หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนนทบุรี
มีนายเดชาชำวาธีอายุยี่สิบหกปีเป็นคนขับ
เขาก็จอดรออยู่ตรงแยกตรงซอยกำลังจะออกมาจากซอย
นะคะแล้วคือเขาจะเลี้ยวไปทางขวาแต่ปรากฏว่าขณะเดียวกันมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
เป็นรถฮอนด้าโซนิกสีบรอนทะเบียนคอควายทอทหารมมห้าสองหนึ่งชลบุรี
มีคนขับก็คือนายเฉลิมแก้วดอนไพรอายุห้าสิบสี่ปีแล้วอะค่ะ
เขาขับมาจากด้านซ้ายซึ่งมันย้อนสอนไงมันสวนเลนกันอะเพราะฉะนั้นคนขับกระบะเขาก็เลยไม่ได้มองเขาก็ มองแต่ด้านขวาที่เป็นรถที่จะสวนมาอย่างเดียว ค่ะอาอืม
ปรากฏว่าชนกันไปล้มกลางถนนนะคะ
นายเดชาก็เลยไปช่วยนะคะ
ไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
นายเดชาคือคนขับรถกระบะนี่แหละค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่านายเฉลิมคือคนขับมอเตอร์ไซค์
เขาบอกว่าเขาเรียกร้องค่าทำขวัญและค่าซ่อมรถด้วย
โดยบอกว่าให้เท่าไหร่ก็ได้จะไม่เอาเรื่อง
เอานายเดชาเกาหัวงงสิ
ตัวเองผิดอะไรกำลังจะออกจากซอยเลี้ยวขวาปกติ
แต่ว่าคนที่บาดเจ็บเขาย้อนสอนมาเองนะ
นายเดชาเขาก็เลยแบบอ่าผมไม่ผิดนี่
ผมปฏิเสธนะผมไม่ได้ทำผิดนี่
ก็เลยโทรแจ้งประกันภัยให้มาที่เกิดเหตุ
สุดท้ายค่ะทางประกันก็ต้องอธิบาย
ให้นายเฉลิมคนขับมอเตอร์ไซค์เข้าใจว่า
เป็นเพราะตัวเขาเองเนี่ยขับย้อนสอนมา
หลักฐานก็มีมันจะเอาผิดได้ยังไง
จะมาเรียกร้องค่าเสียหายได้แบบไหน
ถ้าเอาผิดจริงมอเตอร์ไซค์นั่นแหละผิดนะคะ
ก็เลยจะต้องให้นายเฉลิมนะคะที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ใช้ค่าเสียหายประมาณ เก้าพัน บาท

พอได้ฟังข้อมูลแบบนี้แล้วนะคะ

เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเล็กน้อย

แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นย้ำเตือนกันว่าเคารพกฎจราจรนั้น
ป้องกันอุบัติเหตุได้ดี จริง